เหตุการณ์นี้จะบอกว่าเข้าสุภาษิตหมองูตายเพราะงู

เหตุการณ์หมาหมู่ค่ะป้าพิมอายุเกือบหกสิบปีแล้ว
เลี้ยงหมาไว้ทั้งหมดเจ็ดตัวแล้วมีหมาแม่ลูกอ่อน

แล้วหมาที่เหลืออีกสักประมาณห้าถึงหกตัว
เข้าไปขยุ่มแกเข้าไปรุมกัดแก

เป็นแผลนะคะป้าพิมนี่ตอนนั้นนี่คือสาหัสเลยนะคะ

ทั้งหมดสามสิบห้าแผลไหวไหมไม่ไหว

ไม่เอาแล้วอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ย

หมาของป้าเองแล้วเนี่ยค่ะหมาแม่ลูกอ่อนด้วย

ป้าบอกว่า หนึ่ง เจ้าหน้าที่รับมันไปหน่อยได้ไหม
ถ้าเกิดว่าใครดูข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ตอนนี้
อยากจะรับไปอุปการะเลี้ยงดูต่อเชิญ

ป้าพิมพาฟักเสืออายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะคะ
อยู่ที่คลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ

ไม่มีแผลตรงไหนเอาปากกามาวงแขนขาทั้งสองข้าง

ทั้งหมดเจ็ดตัวเป็นพันธุ์ไทยหมดเลยนะคะ
ที่แกเลี้ยงไว้เนี่ยที่แสบสุดคือแม่ลูกอ่อนไง

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดวันก่อน

ช่วงที่จะไปหยิบคาทาเกลี่ยข้าวเปลือกที่บ้านน้องสาว

พอดีว่าไอ้เจ้าคาทามันมีเศษปูนติดอยู่
แกก็เลยเอามาเคาะเคาะเศษปูนออก
สุนัขแม่ลูกอ่อนหมาแม่ลูกอ่อนมันคงรำคาญหรือเปล่า
มันก็เลยเห่ากลับมาเห่ากลับมายังไม่ทันสิ้นเสียงเห่าเลยนะ
กระโดดกัดเลยกัดป้าพิมเลยนะคะ
หลังจากนั้นหมาอีกสักประมาณห้าหกตัวรุมค่ะ

ป้าพิมเนี่ยล้มลงไปกองกับพื้น
พยายามร้องเรียกให้สามีมาช่วย
แล้วตอนก่อนที่สามีจะมาช่วยแกก็ใช้ไม้พยายามตีมันนะ

ตัวกับหนึ่งคนไหวไหมไม่ไหวค่ะ
ป้าพิมก็คืออยู่แบบนั้นอีกสักพักใหญ่เลย
สักพักหนึ่งสามีวิ่งเข้ามาช่วยนะคะ
ช่วยออกจากจุดเกิดเหตุได้แต่ตอนนั้นโดนรุมกัดไปแล้วอะค่ะ
อันนี้มันมีหมาแม่ลูกอ่อนอยู่
ทีนี้ว่ามันก็เห่าแล้วก็กระโดดใส่

อีกหกตัวอีกห้าตัวค่ะ
วิ่งมารุมเลยทั้งหน้าข้างหลังอะไรอย่างนี้
ป้าก็ตีตีแต่มันก็คือมันช่วยไม่ได้ไง

ทีนี้ร้องร้องก็ไม่มีใคร

ก็เอาไม้ฟาดก็ช่วยกันพยุงกันออกมา

ถ้าเขาไม่ไปช่วยป้าก็ตายอย่างเดียวอะค่ะ

ถ้าเขาไม่มาช่วยป้าก็ตายอย่างเดียว

ถ้าสามีป้าไม่มาช่วยป้าก็ตายอย่างเดียว
ใช้คำว่าหมาแม่ลูกอ่อนมันกัดนำร่องมาก่อน

เอาไงต่อป้าพิมเราจะเอาไงต่อดี
ป้าพิมบอกว่าไม่เอาไงต่อไม่เลี้ยงแล้ว

ในบ้านมีคุณแม่ของป้าพิมอายุแปดสิบสองปี
ถ้าคุณแม่โดนกัดแบบนี้ผมว่าอันตรายยิ่งกว่า

เนี่ย ค่ะ ใช่ เออนะคะ นี่เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอนะคะ ศูนย์แปด หนึ่ง สามศูนย์หกเก้า สามสี่เวลามัน โกรธอะนะ น่ากลัว อันนี้เบอร์เพื่อ อะไรฮะขยะอุป

พี่ต้นจะเอาสักตัวก็ไม่ขัดศรัทธา

นะคะโอ้สงสารป้าพิมอะ